คุณตำรวจคุณตำรวจมาจับเมียผมหน่อย

ตัวไปตั้งวงเล่นดัมมี่แล้วไปติดโควิด สิบเก้า
อยากให้ตำรวจมาช่วยหน่อยครับ
แล้วตำรวจก็ไปจริงไปจับผู้หญิงคนหนึ่ง
พร้อมกับวงดัมมี่รวบตัวเรียบร้อยเลยครับไปดูฮะ
เจ้าหน้าที่วิ่งเข้าไปแล้วนะครับ เข้าไปเอ๊ะอยู่ตรงไหนนะเนี่ย
ใช่ฮะซึ่งเจ้าพนักงานปกครองชำนาญการคือนายชาตรีเขียวอ่อนนะครับ
นำชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองนะฮะ
จังหวัดนครราชศรีมาอันนี้ฝ่ายปกครองเขาไปจับเองนะ
บุกเข้าจับกลุ่มผู้ต้องหาสี่ราย

ผู้หญิงหนึ่งคนอายุระหว่าง สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปี
ขณะที่ทั้งหมดตั้งวงเล่นดัมมี่กันอยู่

ที่หลังโรงพยาบาลเซนต์แมรี่ที่อำเภอเมืองนครราชศรีมานะครับ
แล้วก็ควบคุมตัวทั้งหมดได้โดยละม่อม
พร้อมกับของกลางไพ่หนึ่งสำรับแล้วก็เงินสด สี่พัน บาทนะครับ
คือคดีนี้มีพลเมืองดีเป็นผู้แจ้งให้ฝ่ายปกครองทราบ
พลเมืองดีท่านนั้นก็คือสามีของผู้ต้องหาหญิง
เมื่อกี้นี้ผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีส้มคือเป็นภรรยา

เป็นพลเมืองดี แจ้งให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการจับกลุ่ม
โดยสามีให้เหตุผลบอกว่ารักและเป็นห่วงภรรยา
คือภรรยาว่างงานในช่วงนี้

บริษัทหยุดให้อยู่บ้านเพราะสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
แต่ภรรยาไม่กักตัวไม่อยู่บ้านเฉย
ภรรยาชักชวนเพื่อนมาร่วมวงเล่นพนัน
สามีนะฮะยืนยันเลยบอกว่า
ผมแจ้งความจับภรรยาเพราะว่าผมรักเป็นห่วงเธอ
ว่าภรรยาจะติดเชื้อจากกลุ่มนักพนัน
อย่างไรก็ตามนะฮะหลังจับกลุ่มตำรวจได้นำตัวผู้ต้องหาทั้งสี่คน
ตรวจคัดกรองเรื่องของสุขภาพร่างกายกันก่อน
ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายปรากฏว่าทุกคนยังมีอุณหภูมิปกติ
ก่อนจะนำตัวส่งสารแขวงนครราชศรีมา
พากษาโทษตามกฎหมายซึ่งมีโทษปรับเงินคนละ สองพัน บาท

คุณว่าเมียเข้าใจไหมคุณว่าเมียเข้าใจไหม
ผัวก็ต้องบอกว่ารักฉันรักเธอฉันกลัวเธอจะติดโควิด เรื่องบ้านเขา